กรณีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขายืนเหม่อ

เออ นี่เดี๋ยวไปดูนี่

ชาวโซเชียลเขาขำสนั่นโลกออนไลน์หรือเมื่อแอดมินเพจเฟซบุ๊กนะครับ

เขามีการโพสต์ข้อความเล่าประสบการณ์ชวนขำกับอาการเหม่อจนได้เรื่อง
เพราะเข้าใจผิดคิดว่ารถที่ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
มันเป็นวินมอเตอร์ไซค์เออนะครับ
โดยเธอนั้นเล่านะครับว่านี่
นี่เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นเธอยืนรอรถอยู่ด้วยความเหมือลอย
แล้วก็ขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายก็บอกเสร็จสับเลยว่าไปที่ไหน
สุดท้ายหลังจากที่นั่งออกมาได้สักพักหนึ่งปรากฏว่า
จากการสังเกตที่หมวกกันน็อกกับเสื้อกั๊ก
ก็พบว่านี่เป็นแบบนี้

รถที่เธอนั่งซ้อนมามันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์วิน
แต่เป็นรถตำรวจ ตำรวจ

แล้วเธอก็พยายามกระเทิบตัวถอยไปนั่งปลายเบาะ

งานนี้เรียกเสียงหายกับเหล่าบรรดาแฟนเพจนะครับ
รวมถึงชาวโซเชียลที่เห็นโพสต์ดังกล่าว

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าว

ลุงคนนี้เป็นลุงขับวินมอเตอร์ไซค์จริง

แกก็บอกไปเลยว่าไม่ใช่ตำรวจ
พอดีเขาบอกว่าลุงเนี่ยแกเป็นเพื่อนบ้าน

เสื้อกั๊กกับหมวกกันน็อกของตำรวจมาใส่ลุง
แกก็บอกว่าลุงเป็นจิตอาสาทำมานานแล้ว แล้วก็ได้หมวกตำรวจมาใส่ได้กั๊กตำรวจมาใส่ อ๋อ นี่หมวกตำรวจเหรอ ไม่ได้เบลอ แต่ว่ากั๊กของตำรวจจริง ก็นั่นน่ะเขาใส่อย่างเงี้ย เนี่ย สรุปน้องเขาไม่ได้เบลอ คือโบกถูกจริง แต่แต่หนูว่าตอนที่เขาโบกถ้าเป็นตำรวจจริงเขาก็คงบอกแหละ
เขาคงไม่แบบไม่เลยตามเลยหรอกแม่นึกออกปะ

เขาอาจจะไม่ไม่ได้ทันมองขึ้นไปนั่งแล้ว เพราะตำรวจเขาบางทีเขาช่วยเหลือประชาชนไง เข้าใจ
นั่กเพราะตำรวจบางทีเขาช่วยเหลือประชาชนไง
เลยอะ อ๋อนี่ใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตแขนสั้นเอ้ยเสื้อเสื้อยืดแขนสั้น แสดงว่าต้องเห็นหน้าแล้วล่ะ คือถ้าเห็นหน้าอาจจะมอง